เราสองคนในคู่กัด
สบัดข่าว ว้าวโอ้โหนางแมว
ชวาด นางแมวยั่วประสาท โอ้ยก็ยั่วประสาทให้
มีความสนุกสนานนั่นแหละ แหมเห็นเราสองคนแต่งมาอย่างนี้นี่รับปีเสือเลย ถูกต้องค่ะ
คุณสุภาษาเป็นเสือแบบว่า เซ็กซี่เซ็กซี่อย่างนี้เหรอ อะไรดีอะ ใช่ใช่เสือเสือดาว

มันดูไม่ค่อยเหมือนเสือ มันเหมือนเหมือนวัวเขากุด เป็นอะไรอะ
มันทู่เอาเอางี้แล้วกัน
กันแล้วอะเนาะ ใช่ใช่เอาเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะคะก็มีทั้งความสนุกสนานแล้วก็มีเรื่องข่าวให้ติดตาม

ไปดูความม่วนซื่นของคู่รักคู่นี้

เอาไปดูครับว่าสนุกขนาดไหน ค่ะ เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิด เจอเธอไม่กลับจะสักที

วาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะ โอ้โห

จริงผมบอกเลยนะว่าคู่นี้ตอนนี้เขากำลังดังมาก

เขาแต่งชุดกันอย่างนี้คุณรู้ไหม
สวนเขายางพาราของเขา
ถ้าเป็นสวนผลไม้ก็สุกคาต้น

โอ้โหน้ำยางก็แน่นอยู่ในต้นไม้นั่นแหละ

คุณคะฝ่ายหญิงโอ้โหเต้นแรงนึกว่าเป็นอดีตแดนเซอร์
เฮ้ยมีที่มาที่ไป
นี่ดูดูรองเท้าเขาก่อน
พร้อมจะเข้าสวนแล้วแต่ยังไม่เข้า

เรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับคุณสุพัสราครับ
พี่ผู้ชายคนนี้เขามีชื่อว่าคุณสรายุทธ์

พี่เอแกมีอาชีพเป็นนักร้องอิสระภายใต้ชื่อวงว่า
เสียงทองวาไรตี้

ไม่ใช่ไม่ใช่ชื่อรายการไม่เกี่ยวอะไรกับรายการใคร
คือชื่อวงของเขาเสียงทองวาไรตี้
เคยรับงานล้นมือมาตลอดแต่ช่วงนี้โควิดไง
อยู่ว่างอย่างนี้ก็เลยชวนกันออกมาร้องเพลงครับ
ไลฟ์สดบ้างลงคลิปบ้าง

แล้วคนที่เต้นอยู่ข้างน่ะผู้หญิงคนนี้

เมียเอง

นะคะน่ารักมากและสนุกสนานมากนะคะ
ไปดูเขามีหลายผลงานฮิตมาก

เขาบอกว่าขออย่างหนึ่งเนี่ยของอย่างหนึ่งมันชอบหาย

ให้ให้ให้ถามตัวคุณเองก่อน

เอาแต่ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่ากุญแจหายจ้า
เอาถือหมอนไปไหน ไปตากแดดเหรอ
เอาแดดเลยไปโน่ จะบ่นไปทำไม

กุญแจรถเนี่ยกุญแจรถเนี่ยกุญแจ
ยังจะหายอีกไหมจะหายอีกไหม

ป้องกันกุญแจหายเหรอ เดี๋ยวนะ ถ้าโอ้โหพวงกุญแจใหญ่ขนาดนี้ แล้วกระเป๋ามันจะต้องใหญ่ขนาดไหน จริง
คือผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบเอาพวงกุญแจรถใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกง

แล้วโอ้โหใหญ่ขนาดนี้เขาไม่เรียกว่าพวงกุญแจแล้ว

โอ้ยพวงกุญแจแบบนี้ระวังจะประสบอุบัติเหตุเอาเด้อ

มันไปขัดไงไปขัดตรงนี้มันเหยียบอะไรไม่ได้นะเนี่ย

แรบบิตสามแปดเก้าเก้าค่ะ

ใสเนี่ยวัยรุ่นชอบ
ใสหรือเปล่าใสหรือเปล่า ใส่กิ๊กใส่กิ๊กแต่ถ้า ใสค่ะ

มากจนเกินไปก็ไม่ไหวอย่าง
เช่นเรื่องของประตูครับ ค่ะ
นี่ดูสิดูไปดูมานี่เห็นไหมเห็นไหม

ถ้าถามเนี่ยถามคุณผู้หญิงเนี่ยเจ็บไหม

ทำไมอะ ไม่เจ็บเหรอ? โนโน

มันก็ต้องโนแหละดังปั้งขนาดนั้นเอ้า พอแล้ว

เวลาที่เด็กไปเล่นสไลเดอร์
สไลเดอร์คำว่าสไลเดอร์มันต้องลื่นใช่ไหม

สไลเดอร์ไม่ลื่นมันจะเกิดอะไรขึ้น

ก็คาสิมันคาอยู่ตรงนี้

ปิดหน้าด้วยกะจะฟู้ตก

ไอ้สไลเดอร์แบบนี้มันฝืดไม่ลื่นเนี่ย
ปัญหาเกิดคือยังไงรู้ไหม โอ้โหเบิร์นเลย ยังไงคะ
เอารู้เลยว่าเครื่องเล่นนี้เป็นของคนอีสาน

สไลเดอร์สูสไลเดอร์สูเติมให้ด้วย

แต่บางคนบอกว่าเฮ้ยถ้าสไลด์นี้ไปอยู่ภาคเหนือ

สไลด์เจ้าจ้าสุพัสรา แล้วถ้าสไลด์นี่ เออ

อะเรื่องของการเข้าห้องน้ำสาธารณะ
ผมว่าแต่ละคนมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันออกไป
ผมถามคำเดียวเวลาเข้าห้องน้ำสาธารณะ
คุณเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมครับ อะไรคะ

มาก่อน มาก่อนมาเร็ว
ควักน้ำควักกลับมากลับมา
มันเป็นของสำคัญนะแล้วเหตุการณ์เป็นอย่างนี้ยิ่งกวัก
มันยิ่งไป น้ำมันก็เพิ่มยิ่งไปไหม

ไปเข้าห้องน้ำสาธารณะโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่วัด
บางทีเข้าห้องแรกมีอยู่สามห้องไง
เข้าห้องแรกมีขันไม่มีน้ำ
เข้าห้องที่สองมีน้ำไม่มีขัน

ขอใช้คำว่าสงสารคุณแล้วกันนะคะ
คุณกุกเดวิลวัน

แกล้งใครก็ต้องดูให้ดีว่าคนที่จะแกล้งนั้น
เขามือไวหรือเปล่า

นั่นไง

แบบนี้ไม่ได้เรียกว่ามือไวแล้ว

โอ้แต่เพื่อนโอ้โหเข่าสุดเหมือนกันนะ ดูดิ

ลืมไปว่าเพื่อนคนนี้

เออเอาเปิดประตูมาก็เลยโดนเลยนะคะ

เพื่อนมีทักษะอะไรบ้างนะคะทีนี้
เอาล่ะเรื่องราวสนุกสนานผ่านไป
มาดูเรื่องของการเตือนภัยกันบ้างดีกว่านะ

ผู้หญิงคนนี้ครับประสบเหตุ
แต่เธอรอดมาได้เพราะว่าทำของตกครับ
โอ้โห นี่ไงครับ
ตอนแรกก็ตักน้ำแข็งตักน้ำแข็งอยู่นะ
ตักไปตักมาดูให้ดีนี่
ทำหม้อที่บรรจุนมในนั้นตก ตกลงมาแบบนี้
แล้วก็ต้องเดินหนีทันทีเมื่อเจอกับงูครับ
กำลังแผ่แม่แบ้เลย โอ้ย โอ้ยแม่เบี้ย
คือเห็นอย่างนี้น่ากลัวนะสุพัสรานะ โอ้มาจากไหนไม่รู้ครับ จริงค่ะ
เพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นเขาก็วางข้าวของเพื่อเตรียมขายของถูกไหม

ใช่ไงแล้วพอมันโผล่ออกมาโอ้โหตกใจจริง
บอกเลยนะว่าเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เธอรอดนะ
ถ้าสมมุติว่าไอ้หม้อนมนั้นน่ะไม่ตกไม่หกลงมา
ค่ะจะเจอไหมงูอะ โอ้ยถ้าสมมุติว่าไม่เจองูนะ
แล้วเอามือไปล้วงเอาของในชั้นนะและฉกเข้าที่มือนะ
เรียบร้อย อ่าถ้าโดนฉกที่มือ ต้องรัดตรงไหนนะ
ก็จะต้องเอาเชือกมัดที่ข้อมือเหนือแขน
เอาไว้ป้องกันพิษแล่นเข้าสู่หัวใจ

ชกที่ขาก็ต้องเอาเชือกรัดขาให้เหนือแผล
ป้องกันฤทธิพิษแล่นเข้าสู่หัวใจ

กที่หน้าผากเอาเชือกรัดคอป้องกันพิษแล่นเข้าสู่หัวใจ

กินผมด้วย เอาแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่อันตราย
ขอบคุณที่เล่นมุกด้วยนะคะขอบคุณคุณชนะมากนะคะ

ดีไม่ไปฉกกัดแถวสะพานควาย

ยังไงก็ต้องเอาเชือกรัดตรงแถวอินธรรมราช

เอาคลิปนี้เตือนภัยกันหน่อยนะ
แขกไม่ได้รับเชิญบุกเข้าบ้านคนทั้งบ้าน

ไปดูว่าแขกไม่ได้รับเชิญเป็นอะไรค่ะ
เขากำลังนั่งดูทีวีกันอยู่ดี นี่นี่เห็นไหม แมวไปก่อนเลย

ไงโอ้ยผ่านหลังยายเลยอะ โอ้ยไอ้เจ้าตัวเงินตัวทองนี่มันก็แหมมีสัมมาคารวะนะ เข้าหาผู้ใหญ่ก่อนเลย ทำไมคะ ไม่ใช่ เขาไม่ได้

รุ่นเด็กอย่างนี้แล้วก็ผู้ใหญ่ด้วยนะครับ
คลิปนี้ถูกโพสต์ลงในติ๊กต๊อกที่ใช้ชื่อว่า

พิธีนี้เนี่ยคือพิธีรำแม่มด

คือพิธีนี้เป็นความเชื่อที่สืบทอดมาตั้งแต่โบราณแล้วครับ
เป็นของชาวบ้านแถวบ้านขวาวตำบลกระแชง
อำเภอกันธรรักษ์จังหวัดศรีสะเกด โอ้ เอา
เปิดดูข้อมูลเมื่อสักครู่เขาบอกพิธีแบบนี้เป็นพิธีกรรมสำหรับคนที่ไม่สบาย
ไปหาหมอที่โรงพยาบาลแล้วหาไม่เจอค่ะว่าโรคมันเป็นโรคอะไร
และแถมอาการไม่ดีขึ้นก็ต้องพึ่งศัยยศาสตร์ย้ำว่าเป็นเรื่องความเชื่อนะคะคุณผู้ชม
พิธีกรรมเนี่ยจะมีการรำผีฟ้าโดยพ่อหมอหรือแม่หมอจะเป็นคนทำพิธีให้
พี่ศักดิ์คนที่เขาให้ข้อมูลกับเราเขาบอกว่าก่อนจะทำพิธีต้องมีการดูดวงจากพ่อหมอหรือแม่หมอ
ถ้าพ่อหมอหรือแม่หมอดูแล้วเจออะไรแปลกเดี๋ยวก็จะทำพิธีให้
พอเสร็จบางคนเอาเป็นความเชื่อนะย้ำแบบนี้นะบางคนหลังจากเสร็จพิธี
อาการดีขึ้นฮะคุณ เพราะว่าดีขึ้นนะเนาะเอางี้เอางี้ จุด
เขาบอกว่าเป็นร่างทรงทั้งนั้นพี่ศักดิ์บอกเราว่าเด็กคนนี้เด็กคนหนึ่งอายุแค่หกถึงเจ็ดขวบ
ชื่อว่าน้องปกป้องเป็นผู้สืบทอดร่างทรงจากรุ่นปู่ย่าตายาย
มีองค์เทพอยู่ในตัวเขาว่าอย่างนั้นนะ
แล้วน้องเนี่ยยังเป็นพ่อมดน้อยแฮรี่พอตเตอร์เหรอไม่
ไม่รู้เหมือนกันคือเรื่องของเรื่องเนี่ย
เขาว่ากันว่าเป็นพ่อมดน้อยที่หมู่บ้านแห่งนี้
แล้วทางคุณพ่อของน้องเนี่ยก็พามาฝึกทำพิธีให้ชำนาญแล้วก็แกร่งกล้าขึ้น
เพื่อจะพัฒนาสู่การเป็นครูบาหรือว่าพ่อหมอนั่นเองครับ
มันเป็นเรื่องความเชื่อแล้วก็พิธีกรรมในพื้นที่ของแต่ละพื้นที่นะ
ซึ่งถ้าทำแล้วเนี่ยแต่ละคนเขามีกำลังใจมีขวัญที่ดี
ผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่โอเคอยู่นะ
บางคนเนี่ยไม่สบายยิ่งจิตใจไม่ดีอาการจะยิ่งสุด
พอทำแบบนี้จิตใจสบายขึ้นร่างกายก็จะดีขึ้นตามไปด้วย
แต่ย้ำว่าเป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ
ทีนี้ดูกันมาหลายข่าวแล้วและเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนดูช่องเรามาทั้งปี
มาหาที่สุดแห่งปีกันหน่อยเพราะถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่จากทางไทยรัฐทีวีนะคะ
สำหรับการร่วมโหวตให้ที่สุดในใจคุณแล้วก็ยังถือว่าเป็นโอกาสนะคะ
สำหรับคุณผู้ชมที่จะได้ร่วมลุ้นรับรางวัลมูลค่ามากกว่า สี่แสน บาทค่ะ
รีบเข้าไปโหวตเลยนะครับเพื่อค้นหาที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของคุณกันได้ง่ายๆครับ
จากนั้นครับสแกนเสร็จก็ไปกดโหวตเพื่อหาที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของคุณได้เลย
อย่าลืมนะครับตั้งแต่วันนี้นะยาวไปจนถึงวันที่เจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อย
สำหรับโครงการนี้นะคะขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทั้งสิบสามท่านค่ะ
สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
ตราอาเจบิกเบอร์ดี้ยาสีฟันสมุนไพรสูตรเข้มข้นตราเทพไทย
ดีมอลและอมาไพรน้ำมันเมล็ดกัญชงพลัสนะครับ
ขอขอบคุณด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะร่วมสนุกกันได้แต่วันนี้
ตั้งแต่วันนี้จนถึงเจ็ดมกราคมค่ะ

คุณผู้ชมครับเรื่องต่อไปชายคนนี้ไปดูกันหน่อยเรื่องของผู้ชายคนนี้
โอ้โหดูสั่นสั่นสั่น สั่น โอ้ย สรุปเขาเกิดอะไรขึ้นกันแน่ อุ๊ย ๆ อุ๊ย
เดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดในคู่กัดสะบัดข่าว
เอาล่ะคุณผู้ชมครับมาในเบรกนี้พาไปดูเรื่องราว
ที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อกันบ้างดีกว่า พิธีกรรมครอบครูโนราแห่งหนึ่ง ไปดูเลยค่ะ
มีเหตุการณ์ที่แบบว่าแปลกดูแล้วเนี่ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกันแน่

โห คนที่เขาดูเนี่ยนะคุณสุพัสรานะ
เขาก็เชื่อว่านี่คืออาการของครูโนราหรือว่าองค์ลง
ซึ่งเกิดขึ้นในขณะที่มีการบันเลงเพลงโนราหรือทำพิธีครอบครู
หลายคนบอกว่าเรื่องแบบนี้เอามาเชื่ออย่าลบหลู่นะ
ว่าเป็นเพลงแบบนี้อยู่ในพิธีแบบนี้ขนลุกขนพองกันเลยนะคะ
เราเอามาให้ดูเนี่ยเป็นลักษณะบรรยากาศของพิธีครอบครูโนรานะคะ
คนอาจจะไม่เคยเห็นเราให้มองในเรื่องของทางวัฒนธรรมแล้วกันนะคะ
เราเอามาแชร์ให้คุณผู้ชมได้ดูวัฒนธรรมจากทางใต้
ส่วนเรื่องของความเชื่อที่เกิดขึ้นใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ
ถูกต้องครับ
มาดูความน่ารักของเด็กกันบ้างนะครับ

ข่าวเด็ก
มาแจกรอยยิ้มให้กับคุณผู้ใหญ่ได้ยิ้มกันนะคะ

หนูอยากไปเล่นกับเพื่อนนอกบ้านค่ะ

ทำไมน้องเป็นแบบนี้คะ ยังไง

ไปกับใครมา

คุณพ่อคุณแม่ให้ยืนอยู่กลางทุ่งย่านั่นแหละ

แบบนี้ โอ้โห ล้างอัดฉีดคนนะไม่ใช่รถ เอาต้องทำอย่างนั้นจริงๆแหละ
โอ้ยคลิปนี้น่ารักมากนะคะขอบคุณคุณเอ่อ
ขอบคุณคลิปนี้ด้วยนะคะที่ส่งมาให้เรานะคะ
เอางี้ละกันนะครับแต่ละคลิปที่เราเอามาเราอยากจะขอบคุณจริง
เพราะว่ามามอบความสนุกด้วยกันแบบนี้นะมาดูความวุ่นของพี่น้องคู่นี้ครับ
จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อพี่เต้นให้น้องดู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
เก็บเอวไว้โยก เอวไว้โยก

อ้าวคุณผู้ชมค่ะ

มาดูอีกหนึ่งความน่ารักเป็นความน่ารักใสของหนูน้อยคนหนึ่ง
เมื่อเขาไปเดินตลาดเกิดอาการอยากกินนม

ค่ะ โอ้ย คุณเขาได้บอกไหมว่าคลิปนี้

อายุสามสิบแปดปีก่อนอายุอายุเท่าผมเลย

แต่เรื่องของเรื่องเด็กเขาก็มีความสับสน

เออก็เห็นแล้วแอร์มันคืนคืนมันคืน
คุณ อ่างั้นลองดู
ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะ น้องหิวนม
แต่เป็นเด็กทันโทษนะคะเป็นเด็กฝรั่งใช่ไหมคะ?

โอ้โมมีโมมี โอ้ยตายแล้ว โมมีโมมี
ตายแล้วเอาความน่ารักความน่าเอ็นดูของเด็ก
เด็กทำน่ารักน่าเอ็นดู
ถ้าคลิปนี้เป็นคุณชนะทำ

คุณผู้ชมครับไปดูลีลายียวนกวนโอ๊ยกันหน่อย
แหมกวดโอ๊ยซะละเกินดูดูดูดู

ถามคำรอดหรือไม่รอด
เดี๋ยวมาตามหาคำตอบกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว

มาดูความสนุกสนานของครอบครัวนี้กันหน่อย
โอ้โหยั่วยวนซะละเกิน

ดูสิกวนโอ๊ยขนาดนี้ต้องโดนยังไง

อะไรก็ไม่เข้าตา เธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรให้เธอมองมา คนไม่ชอบทำใครก็ไม่ใช่จะทำอะไรก็รบลูตา เธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้ อ้าว อ้าว ค่ะ ปวดหัว
นึกว่าจะห้าม นี่แหละคู่แท้ เป็นอย่างนี้แหละคู่แท้ ถึงอยู่ด้วยกันได้ไง ไม่อะ ว่า
ศีลเสมอกัน เคยได้ยิน เคยได้ยินใช่ไหม
ไงครับศีลเสมอกันก็อยู่ด้วยกันได้เหมือนผมกับสุภัสราศีลเสมอกันเลยมานั่งจัดรายการด้วยกันได้
ฉันเป็นคนดี ไม่น่าใช้คำนี้
เอา ใช่ค่ะน่ารักมากนะคะคู่นี้น่ารักค่ะ ขอบคุณคลิปนี้ด้วย
นามคู่กัดสะบัดข่าวอวยพรคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งแล้วกันนะคะวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสวัสดีปีใหม่ค่ะ
เจอกันปีหน้ามีเซอร์ไพรส์แต่ตอนนี้หมดเวลาต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ